เหตุระเบิดที่บอกไปว่าตรงจุดถนนพระรามเก้าซอยห้าสิบเจ็ดทับ
ที่ทำให้มีคนทำความสะอาดได้รับบาดเจ็บไปเนี่ย
แล้วก็เป็นระเบิดที่ไม่เหมือนกับจุดอื่นเป็นระเบิดปิงปองเนี่ยนะคะ
ทางผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่บอกว่า
สรุปแล้วเหตุระเบิดอันนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหตุป่วนเมืองนะคะ
เป็นฝีมือของนักเรียนสามคนค่ะ
ซึ่งมีทั้งไปเจออาวุธปืนแล้วก็อาวุธปืนปากกาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ช่วงเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกานะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

กองพิสูจน์หลักฐานเพื่อร่วมคลี่คลายเหตุระเบิดป่วนกรุงค่ะ

ซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
หลังการประชุมพลตำรวจตรีธีรพงษ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล
ก็พูดถึงเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นบริเวณถนนพระรามเก้าซอยห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง

ตรงจุดนี้คุณผู้ชมคือต้องบอกก่อนพิกัดเนี่ย

แล้วเลี้ยวเข้าซอยนี้มันจะทะลุออกได้
คือหลังโรงพยาบาลสมิติเวศรีนครินก็ออกได้
ทะลุไปเส้นเอแบ็คหลังรามก็ได้เหมือนกัน
คือลัดได้หลายซอยเลย นะคะ แล้วจุดนี้เนี่ยตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจใช่ค่ะ
แล้วก็เลยจับกลุ่มนายดะนุนันเลี้ยงสอนอายุ สิบเก้า ปีค่ะ
เอิร์ทอายุสิบเจ็ดปีและนายบิ๊กอายุสิบห้าปี
ของกลางที่ได้เนี่ยมีระเบิดแบบประดิษฐ์หนึ่งลูก
มีปืนปากกาหนึ่งกระบอกมีกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดหนึ่งนัด
และอาวุธมีดอีกสองเล่มด้วยนะคะ
ซึ่งจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดเป็นนักเรียนนี่แหละ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดป่วนกรุงอื่นเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีวัตถุระเบิดไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนต่อไปค่ะ
ก็น่าจะมีการเอาไปซ่อนไว้หรือเปล่า

ทางด้านของคนที่เขาไปกวาดทำความสะอาดแถวนั้นก็เลยโดนลูกหลงไป